คุณผู้ชมปัญหาเรื่องของยาเสพติดเราอ่านข่าวก็มีแทบจะทุกวันนะฮะ
แต่ว่าคนที่เป็นพ่อค้ายาอายุเริ่มน้อยลงเรื่อย
ล่าสุดพ่อค้ายาอายุ สิบเก้า ปีเป็นนักศึกษาตำรวจลำปางเขาก็ไปล่อซื้อจับกลุ่มเอาไว้ได้ครับ
เนี่ยฮะไปดูภาพนาทีการล่อซื้อเป็นเหตุนาทีมระทึกนะฮะ
สายลับล่อซื้อยาบ้าจากวัยรุ่นนะฮะเกิดขึ้นสักประมาณทุ่มหนึ่งของวันที่สามสิบตุลาคม
คุณผู้ชมดูนะฮะก็มีสายลับแล้วก็ตำรวจเขาก็ซุ่มอยู่นะฮะ
โดยชุดสืบสวนตำรวจปราบรามยาเสพติดนะฮะ
นำกำลังทหารซ้อนแผนให้สายลับเนี่ยไปล่อซื้อยาบ้าจากนายกิตติพงศ์นี่จังหวะนี้รวบแล้วนะครับนี่
คนที่ถูกรวบคือนายกิติพงศ์หรือว่าอ้นเทพเสาอายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่ลำปางนี่แหละ
โดยมีการล่อซื้อยาบ้า สิบหก เมตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท

บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
เขตตำบลเสริมงามอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางครับ
พอถึงเวลานัดคุณผู้ชมเห็นนะก็คือนั่งกันอยู่
นายอ้นก็ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงดำมานำยาบ้ามาส่งให้กับสายลับ
นั่งรออยู่หลังล่อซื้อเสร็จจ่ายเงินเสร็จ
เจ้าหน้าที่ก็กรูเข้าไปจับกลุ่มเอาไว้ได้
ก็จากการขยายผลสามารถจับชายวัยรุ่นในเขตอำเภอเสริมงามได้อีกสองคน
อายุสิบเจ็ดปีพร้อมของกลางมีกัญชาด้วยมียาบ้าด้วย
ทั้งคู่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมหกเองคุณผู้ชมของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
คนแรกอยู่สิบเก้าปีแล้วก็เข้าปีหนึ่งไปแล้วปีหนึ่งปีสอง
คนที่สองที่สามเนี่ยอายุสิบเจ็ดยังอยู่ชั้นมหกอยู่เลย
ก็นำผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ